แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของย่าน้อยจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับว่าจะสามารถพิชิตโจทย์ได้สี่ข้อเลยหรือไม่จะคว้าเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่เอาใจช่วยกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมกันนี่แหละครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องภาษาไทยปห้าครับ
ผมช่วยปู่กับย่าเอาของลุง
ถ้าอันไหนหนักให้พี่บาสช่วยยกครับ
เวลาปู่กับย่าเหนื่อยมาผมไปช่วยเหยียบขาครับ

อยากให้อยู่กับพวกผมไปนานครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำราชาศัพท์และความหมายในตัวเลือกใดผิด

น้องเบิร์ตเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
จมูกพระชานุ

ถูกครับ
จริง
จริงแล้วนี่นะลูกจมูกเนี่ย
คำราชาศัพท์ที่ถูกต้องก็คือ พระนาสิกนะครับ
คือจมูกนะฮะไม่ใช่พระชานุนะครับ
พระชานุนี่ก็คือเข่า
เพราะฉะนั้นครอบครัวของย่าน้อยจากจังหวัดนครสวรรค์
ตอบถูกไปหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิต

มาลุ้นกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

หนูมีหน้าที่คอยซักผ้า
ล้างจานถูบ้านคอยกวาดบ้าน
แล้วก็บางครั้งก็ช่วยย่าทำกับข้าวค่ะ
ปู่กับย่าจะคอยเป็นตัวอย่างที่เข้มแข็งให้กับพวกหนู

ค่ะถ้าหนูหาเงินได้
แล้วหนูจะเป็นคนเลี้ยงเขาเอง

ก็คือให้ซักผ้าจำนวนหกชิ้น

ตัวสุดท้าย

มาเอาใจช่วยว่าน้องโบทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
ได้ ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ หนึ่งหมื่นครับ อยู่แล้ว

เฮ้ย
เวลาที่ใช้ไปคือสองนาทียี่สิบเก้าวินาที

แกทั้งอัน

เพราะฉะนั้นนะครับทำไปได้แล้วสองข้อนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของย่าน้อยจากจังหวัดนครสวรรค์

ผ่านไปโดยดี

ที่จะลุ้นเงินแสนและเงินล้าน
จะสามารถคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่

ถึงจะมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ไม่ครบอีกแล้วเนาะตั้งห้าคน

เขาประสบความสำเร็จก็นอนตายตาหลับ

ประจำอำเภอท่าตะโก

ย่าน้อยเลือกตัวเลือกที่
นคร จำคา
ซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
ผิดครับคุณย่า ไม่เป็นไร ผมมั่นใจ

โรงเรือเพชร ไม่รู้อะ จำได้

ที่ผมจะเฉลยมาหลานก็วิเคราะห์หลานรู้ใช่ไหมลูก

ข้อความใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในคำขวัญ
ประจำอำเภอท่าตะโกคือบึงบอระเพ็ดนั่นเองนะฮะ
อย่าเพิ่งใจเสียนะยังอยู่อีกหนึ่งข้อนะครับ
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนได้กลับไปบ้านในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
หลานเนี่ยเป็นเด็กดีทุกคนครับ ถูบ้าน ล้างจานให้ย่าอะไรเนี่ยผมก็จะทำเต็มที่ให้พวกหลานๆแล้วครับอยากให้พวกหลานๆสบาย เพราะเขารักเรา เราก็ต้องรักเขาเด็กพวกนี้จิตใจเขาบริสุทธิ์
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือตำแหน่งในวงกลม
คือรูปพระอาจารย์ท่านใด

ครูแถวนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
พระครูนิกรปฐุมรักษ์ซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสน
หนึ่งแสน

รูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
วงกลมเอาไว้นี่นั่นก็คือรูปของ
พระครูสังครักษ์ชินรัฐนะฮะ
หรือพระอาจารย์แม็กซ์อิทธิเตโชแห่งวัด
หนองกลับอำเภอหนองบัว

ครอบครัวของย่าน้อยจากจังหวัดนครสวรรค์
ทำไปได้วันนี้สองข้อรับเงินไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ความรู้สึกลึกเลยเสียดายไหม?
ไม่เสียดายค่ะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเรา

ถือว่าเราได้มาใช้โอกาส ได้มาใช้โอกาส
แต่หมานี่ดีใจแย่แล้ว
อย่างที่บอกเลยครับว่าโชคไง
บางทีเนี่ยเรามาแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชคเหมือนกันเนาะ
หนูถามหน่อยว่าย่าจ๋า
เงินหนึ่งหมื่นเนี่ยย่าจะเอาไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนได้
ก็เอาไปใช้รายวันที่เป็นหนี้รายวันเขาก่อนให้
ในจุดนี้ก่อนแล้วก็ขยักไว้ซื้อของ
มันก็พอที่จะมีเงินสำรองไว้ในกระเป๋าเนาะ
ได้พักหายใจหายคอได้เนอะย่าเนอะ หายใจหายคอมั่งพอให้รายวันก็ไปซะเราก็ไม่ต้องมานั่งส่ง
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าพระอาทิตย์ยังมีขึ้นเนอะ
เดี๋ยวมีวันใหม่เราก็มีลืมตาอ้าปากมาได้ใหม่เราก็สู้กันไป
แถวและย่าน้อยคือตัวอย่างความเข้มแข็ง
ที่หลานจะได้เจริญลอยตามนะครับและผมเชื่อนะครับว่า
ปู่กับย่าจะเป็นแรงผลักดันในหัวใจให้กับคุณผู้ชมอีกหลายท่านนะฮะ
เมื่อได้ชมเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้แล้ว
ส่งกำลังใจไปด้วยกันนะครับให้ครอบครัวของย่าน้อยและปู่แถวเนี่ย
ได้มีกำลังต่อสู้กันไปได้นะครับผมขออนุญาตฝากเลขที่บัญชีไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมที่จะมีกำลังทรัพย์นะครับพอที่จะช่วยเหลือกันได้
คนละเล็กละน้อยช่วยกันนึกว่าต่อลมหายใจนะครับได้บุญจริงผมเชื่ออย่างนั้น นะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณย่าและปู่แล้วก็เด็กด้วยนะลูกนะขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ขาย
ย่างส้มตำขายของก็ไม่ค่อยได้ค่าบ้านก็ยังไม่มีให้เขา
เขาไล่ออกจากบ้านมันก็ต้องหอบหิ้วกันออกมา หอบเสื้อผ้านี่มาอาศัยอยู่กับพี่สาว
มันก็มาช่วยทำกินก็ไม่ได้มาเป็นรบกวนอะไรนักหนาหรอก
ตำไทยหนึ่งตำปูปลาร้าอีกหนึ่งภายในเวลาสามนาที

ปู ตีละครั้งเร็ว